สามีเอามีดพระมาแล้วก็มาไล่ฟันภรรยา

ทำแบบนี้ทำไมมาก่อเหตุแบบนี้ทำไม
สามีบอกว่าที่ต้องทำเพราะหมอผีสั่งให้ทำ
เหตุการณ์นี้มันมีมากกว่านี้แน่นอนอยากให้ได้ติดตามข่าวกันเพราะว่าเนี่ยเกิดขึ้นตอนสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสายตรวจที่ตำบลกรุงหยันก็ได้รับแจ้ง
สามีคนนี้เขาคุ้มคลั่งค่ะอารวาสด้วย
เอามีดพระคมมามาฟันภรรยาได้รับบาดเจ็บ
จุดที่เกิดเหตุเกิดขึ้นที่บ้านในตำบลกรุงหยัน
อำเภอทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราช

ไปเจอนายเอกลักษณ์แก่นอินอายุสามสิบเอ็ดปี
โอ้โหกำลังทุบตีกำลังทำร้ายเมียอยู่ในบ้านเลย
ตำรวจเห็นก็รีบเข้าไปช่วยเหลือเมียก่อนเลยนะคะ
จับกลุ่มนายเอกลักษณ์ใส่กุญแจมือ
แล้วก็พยายามจะสอบสวนตัวในเอกลักษณ์
ซึ่งแหมการสอบสวนในเอกลักษณ์กระผูเจ้า

สิ่งที่ตำรวจจับใจความได้
คือนายเอกลักษณ์เขาบอกว่าหมอผีสั่งให้ทำ
แล้วตอนทำเนี่ยนะไม่มีสติไม่รู้ตัวเลย
นอกจากนี้อ้างด้วยว่าตัวนายเอกลักษณ์เป็นร่างทรง
ทีนี้กรณีของภรรยาคือนางนีเนี่ยนะคะ
โดนฟันเข้าไปที่น่องซ้ายก็เป็นแผลนะ
ก็ต้องรีบปฐมพยาบาล

ซึ่งนางนีที่เป็นผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังว่าข้อมูลที่สามีบอก

ริงแต่พฤติกรรมเพิ่มเติมเนี่ยโอ้โหผัวหนูเนี่ยชอบเสพยาบ้าเป็นประจำเลย
แล้วก็โดนทำร้ายแบบนี้มาหลายครั้งอันนี้ภรรยาบอก
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะสามีเสพยาจนประสาทหลอน
เสร็จแล้วก็เอะอะแล้วก็โวยวายแล้วก็ด่าทอ
หาว่าตัวเธอเนี่ยคบชู้ แถมไปค้าประเวณีอีก
ทีนี้ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกันสิคะ
สุดท้ายค่ะสามีก็เอามีดพระมาฟันฉับเขาให้
นี่โชคดีนะฝ่ายภรรยาเนี่ยยังหลบทัน
ก็เลยโดนฟันแค่ที่บริเวณน่องซ้ายถ้าเกิดหลบไม่ทัน
โอ้โหภรรยาบอกว่าไม่รู้ว่าป่านี้จะหัวขาดเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่า
ซึ่งตำรวจบอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก็ต้องจับตัวสามีไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
และที่สำคัญไปเสพยามาใช่ไหม
คุ้มคลั่งเมาหลอนขนาดนี้ก็ต้องเอาตัวไปบำบัดยาเสพติดต่อไปด้วยนะคะ